ทีนี้หนึ่งในพื้นที่ที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวัง

พื้นที่ชุมชนเจ็ดสิบไร่ในเขตคลองเตยนะคะ
มีผู้ชายวัยห้าสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่

คราวนี้ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยนี่ค่ะต้องเตรียมตัวเลย

ทุกคนต้องเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ

ยังไม่รู้แหละว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตจากอะไร

ก็คือใส่ชุดป้องกันเชื้อเอาไว้ก่อนเลยนะคะ
ก่อนที่จะลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ก็พบร่างของนายบุญจรสุวชัยอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือค้นอะไรต่างเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปเก็บหลักฐานโดยรอบนะคะ
แล้วก็นำร่างผู้ตายใส่ถุงบรรจุเคลื่อนย้ายออกจากบ้าน
แล้วก็ขึ้นรถส่งไปพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิต
โดยเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุป สาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากต้องมีการนำเลือดแล้วก็เนื้อเยื่อไปเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ก่อน
น่าจะรู้ผลก็คือ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ
ส่วนรอบจุดเกิดเหตุหลังจากที่เคลื่อนย้ายร่างผู้ตายออกมาจากบ้านแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็กั้นบริเวณโดยรอบแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดด้วย
อย่างที่บอกว่าชุมชนเจ็ดสิบไร่ก็เป็นหนึ่งในสามชุมชน
ที่ตอนนี้กรุงเทพมหานคร
ให้ความเข้มข้นในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เพราะว่ามีการตรวจเจอเนี่ยผู้ป่วยหลักร้อยแล้วนะคะ ค่ะ